ผู้ชมครับเรื่องของแก๊งปลาหินใส่รถบนท้องถนนได้ยินกันมานาน
ค่ะ มีข่าวเป็นระยะนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ปลาหินพี่เขาปลาเหล็กแป๊บเลยนะ
เกิดขึ้นบนสะพานพระรามสี่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาเผยแพร่ภาพนี้ไว้ฮะ จะเห็นว่ามีรถคันหนึ่งขับมาครับ
แล้วมีเหล็กแป๊บแบบเหล็กท่อนแบบนี้นะฮะ ถูกปลามาจากบนสะพานเนี่ยนะครับ
ขึ้นมาตรงบนถนนที่สะพานฮะ ไปโดนรถคันหนึ่งนะครับ
บนสะพานพระรามสี่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะครับพากันวิ่งมาบนทางเท้าริมสะพานพระรามสี่
นะฮะแล้วผู้หญิงคนนี้ครับ ก็ปลาเหล็กแป๊บเข้าไปบนถนนฮะ
เหล็กไปโดนรถที่แล่นผ่านมาพอดีเลย ที่เพจเขาระบุข้อความบอกว่า
ตัวเท่าลูกหมาห้าวจังนะ มีปัญหากับชีวิตโดดลงสะพานไปสิ
คนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อนนี่เล่นเอาเหล็กแป๊บมาโยนใส่รถชาวบ้าน
เขาเจ็บตายไป จะรับผิดชอบกันไหวไหมแล้วจะมานั่งเป็นหมาหงอยออกสื่ออีก
อืมนี่อ่าแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสะพานพระรามสี่ฝั่งขาออก
ยี่สิบสามกรกฎาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบแปดนาที
มีภาพจากกล้องหน้ารถของผู้เสียหายจะเห็นเหล็กกระเด็นมาโดนช่วงฝั่งซ้ายของรถนะครับ
แต่โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บรถเขาไม่เกิดอันตรายอะไร
เจ้าของไปแจ้งความไว้ที่สพปักเกร็ดนะครับเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
อืมทีมข่าวของเราก็ไปเลยนะคะที่สะพานพระรามสี่ขาออกที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็พบว่าริมสะพานทั้งสองฝั่งมีประชาชนที่เดินขึ้นลงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันอยู่
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดนะคะตรงนั้นน่ะทั้งฝั่งขึ้นฝั่งลงสะพาน
พันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์
ก็เลยบอกว่าชุดสืบสวนรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วด้วย
คนก่อเหตุบอกว่าจริงแล้วตัวเองมีเรื่องกับคู่อริใต้สะพาน

ปรากฏว่าคู่อริเนี่ยกลับขี่รถจักรยานยนต์ข้ามสะพาน
ตัวเองก็เลยวิ่งขึ้นไปดักบนสะพานแล้วก็ปลาเหล็กใส่
ตั้งใจจะปลาใส่คู่อริแต่ไปโดนรถคันอื่นค่ะ
บอกว่าจะปลาใส่คู่อริที่ขี่รถจักรยานยนต์ข้ามสะพานเนี่ย

ใช่ แต่ไม่รู้จะใช่คันนั้นหรือเปล่านะคู่อริเขาอะ
เขาบอกว่าตั้งใจจะปลาใส่คู่อริแต่คุณโอ้โหไปปลาบนถนนแบบเนี้ย

ขอให้ผู้ก่อเหตุรับโทษทางกฎหมายนะคะแล้วก็ต้องมาจ่ายค่าเสียหาย
ค่าซ่อมรถให้ด้วยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยแปดหมื่นบาท ครับ

เดี๋ยวพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าผู้กำกับที่ปากเกร็ดเนี่ยค่ะจังหวัดนทบุรี
เดี๋ยวจะพาตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุไปสารแขวงนนทบุรีเลยนะคะจับได้ละ

คือคุณจะไปทะเลาะอะไรกับใครมาเดี๋ยวคุณมาปลาข้าวของลงถนนแบบนี้ไม่ได้
น่ากลัวดีนะที่มันลงต่ำถ้ามันเข้ากระจกกระจกแตกเข้าคนขับคนในรถอย่างนี้